ดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีเมื่อวานนี้เห็นภาพแล้วก็สยดสยอง
ใช่โอ้โหแผลที่หัวที่ตัวเนี่ย
อ่าพอออกจากโรงพยาบาลได้ก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจ
แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับ
นะฮะอายุยี่สิบห้าปีเป็นผู้เสียหายที่ไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
ที่สอนอบางเขนบอกว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้าย
ใช้มีดฟันจนบาดเจ็บในห้องพักชั้นแปดย่านถนนแจ้งวัฒนะ
โดยมีผู้หญิงที่ชื่อว่าเนยซึ่งเป็นเน็ตไอดอล
แล้วก็เป็นอดีตแฟนสาวของเก่งลายพราง
ที่เป็นแก๊งค้ายาเสพติดแล้วก็ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำ
มีคดีพยายามฆ่าด้วยรวมแล้วก็สิบแปดปีนะ
ซึ่งในเป๋าเนี่ยวันนี้ก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติม
กับพนักงานสอบสวนสอนอบางเขน มีพยานมาด้วยนะครับ
ไปดูกันหน่อยนะฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ครับ
นายวุฒิชัยหรือในเป๋าบอกว่าวันที่เกิดเหตุได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านรามอินทรา
แล้วไปเจอกับกลุ่มของน้องเนยหรือว่านางสาวสายทานยิ้มอำภัย
ซึ่งเป็นอดีตแฟนสาวของเก่งลายพรางนะฮะ ซึ่งก็มาเที่ยวกับเพื่อนเหมือนกัน
เขากับน้องเนยก็รู้จักกันมาก่อนนะครับก็อยู่ที่สถานบันเทิงจนร้านเลิก
ก่อนจะกลับน้องเนยมาชวนบอกว่าไปนั่งดื่มอะไรกันต่อที่คอนโดไหม

ซึ่งครั้งแรกเขาก็ปฏิเสธไปแต่น้องเนยก็ขยันขยอบอกไปเถอะไปเถอะ
ก็เห็นว่าเป็นคนรู้จักกันก็ไปก็ได้
แล้วน้องเนยก็พาไปที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งซึ่งเป็นห้องของเพื่อนของเนย
หลังจากนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสิบคนมาที่ห้องแล้วก็มีการพูดคุยอะไรกันไม่รู้
ก่อนที่น้องเนยและกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดจะบอกว่าเดี๋ยวกลับก่อนแล้วนะกลับก่อนแล้ว
ซึ่งในกลุ่มนั้นที่กลับไป มีแนนด้วย แนนเนี่ยเป็นอดีตแฟนของเป๋า เลิกกันไปแล้ว
แต่วันนั้นอยู่ด้วยเมื่อทั้งหมดกลับไปไม่ถึงยี่สิบนาที
วัยรุ่นกลุ่มเดิมอยู่ดีก็กลับมาที่ห้องใหม่คือเป๋าก็ยังอยู่ ยังไม่ได้ออกไป
พร้อมกับผู้ชายอีกคนนึงชื่อในแบงค์ ซึ่งเป๋าบอกว่าในแบงค์เนี่ย
เคยมีเรื่องทะเลาะโต้เถียงกันทางเฟซบุ๊กก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือน
เนื่องจากแบงค์ คิดว่าเขา กลับมาพูดมาคุยกับแนนซึ่งเป็นอดีตแฟน
แนนพอเลิกกระเป๋าไปเป็นแฟนกับแบงค์ แล้วแบงค์บอกว่า
แบงค์เคยแบบทักแนนไปทางเฟซบุ๊กถามไทยสารทุกข์สุขดิบ
ก็เลยเหมือนกับโมโหว่าเป๋าเลิกกับแนนไปแล้ว
ยังจะมาเกี่ยวข้องมายุ่งอะไรอีกตอนนี้แนนมาเป็นแฟนกับเขาแล้วนะ
ทั้งหมดก็เลยเข้ามาเตะที่หน้ารุมทำร้ายใช้มีดฟันที่ศีรษะ
แล้วก็ตัวหลายครั้งจนในเป๋าบอกว่าต้องแกล้งตาย
แกล้งตายในห้องคอนโดที่เกิดเหตุเลยกลุ่มของในแบงค์ก็ออกจากห้องไป
แต่พอแกล้งตายแล้วแล้ว พอคิดว่าไปแน่แล้วเขาก็ลุกขึ้นมา
แล้วลงไปข้างล่างคอนโดปรากฏว่าเจอ
เจอหน้าลิฟต์ใช่แล้วกลุ่มนั้นบอกอ้าวยังไม่ตายซ้อมต่อ
โดนอีกรอบนึงแล้วเพื่อนก็เข้ามาช่วยอะไรเนี่ยจนเอาไปส่งโรงพยาบาล
พอออกจากโรงพยาบาลมาได้ก็เลยมาแจ้งความนะครับ
วันนี้เขามาให้ปากคำเพิ่มเติมโดยเขาเชื่อว่า
เนยมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เขาถูกทำร้ายเพราะชวนเขามา ดื่มต่อที่ห้องที่คอนโดมิเนียม
เขาไม่มาก็รบร้าวขยันขยอให้มาเหมือนกับว่าจะพาเขามาให้ได้
เพื่อที่จะมาให้กลุ่มของในแบงค์ทำร้ายเขา
เนื่องจากหึงหวงเรื่องของแนนแฟนของในแบงค์ที่เคยเป็นแฟนของเขามาก่อน พอขึ้นไปที่ ที่ห้องเขาอย่างเงี้ยครับ คือห้องที่นั่งเล่น แล้วก็มีแบบไปนั่งเล่นกับพวกเพื่อนๆเขาด้วยแล้วก็ มันจะมีพวกรุ่นน้องของคน
แล้วก็จากนั้นเนยกับแนนสองคนก็ขอตัวขึ้นไปนอนเพราะว่าห้องเขาอยู่ที่ชั้น๙ผมอยู่ที่ชั้น๘
เขาบอกว่าขอพี่ขอไปนอนหนูขอไปนอนก่อนนะเพราะว่าพรุ่งนี้หนูจะไปทำงาน
แฟนของผมที่เป็นเพื่อนกับเนยเนี่ยก็บอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนสิอยู่นั่งอยู่ด้วยกันก่อน
ก็เลยเขาก็ไม่สนใจเขาก็เลยเดินออกไปเดินออกไปปุ๊บพอขึ้นห้องไปประมาณไม่ถึงห้านาทีครับ
พวกกลุ่มผู้ชายทั้งหมดก็เข้ามารุมทำร้ายแบบเข้ามาถามผมว่าคนไหนชื่อเป๋า
ผมก็หันหน้าไปดูเขาก็ลุมเตะผมเลยครับเพราะ
เป็นแฟนกับเป็นเพื่อนของแฟนผมครับก็เลยได้รู้จักกันเพราะว่าเที่ยวด้วยกันใน
แนนคือหนึ่งในหนึ่งในนั้นนะครับเขาเคยเป็นแฟนเก่าผมใช่ไหม
ก็คือผมก็ทักแชทไปหาแนนแล้วบอกถามว่าเออเป็นไงสบายดีไหม
แต่ผมไม่รู้ว่าแนนคบกับคนชื่อนี่อยู่ชื่อแบงค์อยู่
ผมเลยเออถามเขาสบายดีไหมแบงค์ก็ตอบกลับมาในแชทว่า
มึงมายุ่งอะไรกับเมียกูบอกผมก็บอกว่าผมไม่รู้
มึงบอกแล้วมึงก็มันถามว่ามึงไม่รู้ได้ไงมันเป็นเมียกู
ผมก็บอกว่าอ้าวนั่นแฟนมึงก็แฟนเก่ากูเหมือนกัน
จากนั้นก็แบบทะเลาะอะไรกันก็ผมก็จำไม่ได้
ก็เลยมีเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นประเด็นนั้นครับ

มันเป็นไม่ได้ที่มันจะบังเอิญแบบขึ้นไปพอดี

เนยบอกเนยไม่รู้ว่าพวกนั้นอยู่ในห้องเนยได้ไง
แล้วคือคือเนยจะไม่รู้ได้ยังไงเนยเป็นเจ้าของห้อง
เนยเช่าห้องอยู่กับนายในป่าที่เป็นเพื่อนสนิทเขาครับ
ก็คือเนยจะไม่รู้ได้ยังไงว่าพวกนั้นอยู่บนห้อง
อ่านี่มีเป๋าเนยแนนแล้วก็แบงค์แล้วนะ

เดี๋ยวจะมีปลามาอีกใจเย็น
คือทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็พยายามจะถามไปยังเนยนะครับ
ซึ่งเนยก็เปิดเผยทางโทรศัพท์นะฮะ
แล้วก็ได้ส่งหลักฐานเป็นภาพแชทที่มีข้อความยืนยันว่า
เขาไม่รู้เรื่องไม่มีส่วนอะไรทั้งสิ้น
โดยยืนยันว่าปลาซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มอีกคนนึง
นำโทรศัพท์ของเนยไปเล่นแล้วก็เป็นควรชักชวนเป๋ามาที่ห้อง
แต่ว่าที่เป๋าบอกนี่มันคนละม้วนเลยนะ
บอกว่าไปเจอที่สถานบันเทิงแล้วเนยแหละขยันขย้อยเข้ามา
แต่เนยบอกว่าไม่เกี่ยวเลยไม่รู้เรื่องเลย
นี่ปลาเป็นคนทักไปทางชักชวนทาง พวกแชทเชิดโทรศัพท์อะไรพวกนี้
แต่ว่าเอาโทรศัพท์เนยไปใช้ไง ก็เลยคิดว่าเนยเป็นคนชวนมาซะละมั้ง
ขณะที่เนยยังบอกว่ารู้จักกับเป๋านะแต่ไม่ได้สนิทสนมกันมากนัก
วันเกิดเหตุเธอกับเพื่อนของเธอไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
พอใกล้เลิกปลาก็มาชวนเป๋าให้มาดื่มต่อที่คอนโดถนนแจ้งวัฒนะ
แล้วเป๋าก็ตกลงแล้วก็มาต่อกันที่คอนโดซึ่งก็เป็นห้องของเพื่อนของคนหนึ่งในกลุ่ม
แล้วก็มีเพื่อนอีกประมาณสิบคนมานั่งดื่มกินด้วยกันต่อที่ห้องนี้นี่แหละ
ส่วนที่เป๋าบอกว่าเนย ออกไปคุยกับวัยรุ่นผู้ชายกลุ่มนั้น แล้วก็ไม่รู้คุยอะไรกัน
ขอชี้แจงว่าตอนที่คุย นั่งอยู่ข้างเป๋าแหละ ไม่ได้ออกไปคุยนอกห้องเลยไม่ได้ไปซุบซิบซุบซิบอะไรเลย
คุยในห้องนั่นแหละเพื่อนในห้องก็ได้ยินแล้วก็รับรู้ด้วยว่าคุยอะไรกันคุยกันภาษาตามเพื่อนปกติ
แล้วเขาก็ขอตัวกลับไปห้องเขาเพราะว่าเขาต้องไปทำงานตอนอีกตอนตอนเย็นอีกวันหนึ่งเขาก็ขอไปนอนก่อน
ซึ่งเป๋ายังบอกว่าจะทิ้งกันแล้วเหรอซึ่งเนยก็บอกว่าก็ตอบกลับไปว่าไม่ได้ทิ้งแต่ต้องไปนอนแล้วเดี๋ยวต้องไปทำงานจริง
แล้วก็เล่าให้ฟังอีกนะคะว่าปลาก็โทรศัพท์มาบอกว่าเป๋าถูกวัยรุ่นทำร้ายให้ลงมาดูหน่อย เนยก็บอกว่าก็รีบลงมาดูแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลด้วยนะ อืม
คาดว่าเกิดจากกลุ่มวัยรุ่นที่เคยมีปัญหากระเป๋ามาก่อนนั่นแหละ เพราะว่าในแบงค์หนึ่งในกลุ่มเคยคบหากับแนน ตอนนี้เลิกรากันไปแล้วประมาณเดือนหนึ่ง
ก่อนหน้านี้แนนเคยคุยกับเป๋ามาระยะหนึ่งก่อนที่จะเลิกคุยกันไปแล้วก็มาคบกับแบงค์เนี่ยค่ะ เป๋าก็ทักไปหาแนนระหว่างที่แนนเขาคบกับแบงค์อยู่ก็ ทักทายคุยกันเหมือนที่คุณภาคภูมิบอกอะก็เลย คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้แบงค์ไม่พอใจเนยเขาก็ให้ข้อมูลแบบนี้เหมือนกัน เนยก็เลยยืนยันว่าครับอืม อืม ตัวเองไม่เกี่ยวข้อง

ไม่ได้คุยกับคนที่ชื่อเป๋าไม่แบบไม่ได้อยู่ที่โต๊ะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ

พี่ป๋อบอกว่าหนูเป็นคนชวนเขามา อ่ามา

อืม

ปาเป็นคนชวนพี่เต๋ามานั่ง
อืม

ปาเป็นคนเป็นคนที่สนิทกับทางพี่เป๋า
แล้วก็คนที่ชื่อเขี้ยว
ก็คือปาเป็นคนชวนพี่เป๋าค่ะ
หนูมีหลักฐานว่า

เพื่อนหนูที่ชื่อปาดนะคะลงมาคุยกับหนู

หนูออกไปคุยกันข้างนอก

ก็พอดีเพื่อนจะมายืมตังค์หนูอะค่ะ

ทะเลาะกันว่าเออเอาเงินไปทำอะไรหมดเพื่อนก็เลยบอกเอาเงิน
เอาทองไปจำอะไรประมาณเนี้ยค่ะหนูเลยบอกกับ
เคี่ยวว่าอ่าหนูขอไปนอนก่อนนะเพราะตอนเย็นหนูมีทำงาน ซึ่งหนูก็เหมือนออกออกไปพร้อมกับคนที่ชื่อปาดด้วย อืม

พอหนูออกไปหนูกำลังจะอาบน้ำ
ประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนก็ทักมาอีกทีว่า

คือหนูก็กำลังจะอาบน้ำซึ่งก็รีบแต่งตัวแล้ววิ่งลงมาพาเขาไปโรงพยาบาลค่ะ
แล้วพี่เป๋าก็เคยคุยกับพี่แนนนานมาแล้วค่ะ
แต่ว่าตอนที่ขณะที่พี่แนนคบกับพี่แบงค์พี่เต๋าได้ทักมาหาพี่แนนว่า
แนวแบบหายหน้าหายตาไปแล้วคิดถึงประมาณนี้
แล้วเหมือนพี่แบงค์เขาก็เลยตอบไปว่าเลิกยุ่งกับเมียกูได้แล้ว
พี่เป๋าจึงตอบกลับมาว่าเมียมึงก็เหมือนเมียกู
ใช่ค่ะเขาจึงผิดใจกันตั้งแล้วมันแล้วก็เวลาเป็นเดือนแล้วอะค่ะ
แล้วพี่แนนกับพี่แบงก์ก็เลิกกันแล้วใช่ไม่เกี่ยวกับหนูเลยสักเรื่อง
แต่ว่าเขาให้การว่าหนูเป็นคนชวนเขามาแต่ว่าหนูมีหลักฐานมีทุกอย่างว่าคนที่ชื่อปาเป็นคนชวนเพราะว่าหนูมีแชทอะไรแบบนี้ค่ะ อืมหนังคนละม้วน เออ อะทีนี้ต้องถามทางตำรวจละค่ะ แม่เรื่องราว โอ้
ว่ายังไงนะคะ พันตำรวจโทสราวุธบุตรดีหัวหน้าพนักงานสอบสวนสนบางเขนบอกว่าตำรวจสอบปากคำพยานห้าปากซึ่งก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดให้การสอดคล้องกันแล้ว ครับ

เดี๋ยวหลังจากนี้จะเรียกพยานที่เหลือมาสอบปากคำให้ครบว่ามีใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บ้าง
รวมถึงตอนนี้อยู่ระหว่างสืบนะคะว่าคนร้ายไปเอามีดมาจากไหน
ส่วนกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่ากล้องวงจรปิดขัดข้องค่ะ

เนี่ยไม่สามารถดูกล้องวงจรปิดได้
ส่วนประเด็นก่อเหตุก็มุ่งไปที่ปมเรื่องชู้สาวนี่แหละ ในส่วนของบุคคลอื่นนะครับที่คิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้นะครับ ว่าอาจจะมีการใช้หรือว่าจ้างวานกันมาเนี่ยนะครับ จากการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับพยานก็ให้การซึ่ง น่าจะไปในในทางนั้นนะครับแต่ว่า
ในการที่จะแจ้งข้อหาใครเนี่ยก็ต้องมีพยานหลักฐานที่มากพอนะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็ยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมอยู่นะครับซึ่งอาจจะมีการเรียกคนอื่นมาให้การในฐานะพยานครับ ขณะที่พันตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางเขนนะคะ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจรู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วทั้งหมดเป็นเยาวชนค่ะ
อยู่ระหว่างการประสานผู้ปกครองให้นำตัวมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนนะคะ
นี่แค่มีมีดนะเนี่ย อืม